ตอนที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการจัดการกับคนร้าย
เมื่อคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์ต่อเนื่องเช้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
ก่อนจะสิ้นสุดภารกิจสุดท้ายที่ระดมศาสตร์ยิงเข้าใส่คนร้าย
ในช่วงเวลาของการจัดการกับคนร้ายเนี่ย
แล้วมีตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกสองนาย ที่ถูกยิง จนเสียชีวิต ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบว่าสองนายนี้เข้าไปเดินเข้าไปแบบเป็นชุดแรกเลย

โล่เป็นเกาะกำบังทั้งที่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยมันก็มีอาวุธหนัก
ที่โล่เนี่ยไม่น่าจะเอาอยู่
หลังจากที่มีตำรวจอรินทราชสองหกเสียชีวิตสองนายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
แล้วทราบข่าวกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคลิปเสียงการสนทนาสอบถามทางโทรศัพท์
คาดว่าจะเป็นตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกที่โทรมาสอบถามกันนะ
ว่า ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงมีความสูญเสียกันแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นห่วงเพื่อนค่ะนะฮะ
คำตอบที่ได้รับนะฮะก็คือตำรวจที่เสียชีวิตจำเป็นต้องเอาตัวเองเป็นเป้า
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนร้ายทั้งทั้งที่รู้ว่าโล่ไม่สามารถป้องกันกระสุนชนิดเจาะเกราะได้
แล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาไม่ได้ด้วย จะใช้แก๊สน้ำตายิงเข้าไประเบิดควันโยนเข้าไปก็ไม่ได้
เพราะไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมีประชาชนอยู่เยอะเกิดมันกราดยิงมั่วขึ้นมาไม่เลือกหน้าจะสูญเสียมากกว่านี้
คลิปเสียงคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวฟังดูนะฮะ ทะลุโล่หมดอะพี่

เข้ามันก็ต้องเข้าไปเอามันให้ได้
เชื่อว่าคลิปเสียงคลิปนี้น่าจะตอบคำถามใครหลายคนได้เยอะนะคะ
ว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ใช้แก๊สน้ำตา
ทำไมไม่บุกเข้าไปเลยทำไมไม่ยิงถล่มยิง
ไฟยังปิดไม่ได้ฮะเพราะชีวิตของคนบริสุทธิ์ทั้งนั้น
เนี่ยฮะแล้วก็อย่างที่ตำรวจเขาบอกที่เขาคุยกันเนี่ย

รู้โล่เนี่ยเอาไม่อยู่หรอก

แต่ต้องมีคนยอมเสียสละไปเบี่ยงเบนความสนใจของคนร้าย

เพื่อให้มันเข้ามาหาเราให้มันออกมายิงเราหรืออะไรก็แล้วแต่
อยู่ในวิถีที่เราจะสามารถยิงได้
กระสุนที่คนร้ายใช้ก็รู้เพราะเขาตรวจสอบแล้วว่ามันเอาอะไรจากคลังอาวุธไปบ้าง

กระสุนแบบเนี้ย ยิงรถถังยังเข้าอะ
ถ้ายิงรถถังทะลุกับคนจะเหลืออะไรเขาบอกยืนซ้อนกันสิบคนยังทะลุเลย

ยิงตัวก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าผูระเบิดติดตัวไว้อีก